ตรงถนนเส้นนี้ขึ้นไป มีความหวังว่าลูกยังมีชีวิตอยู่

วันนี้ผมภาคภูมิและคุณรสรินนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของการช่วยกันตามหาน้องจีน่า
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
หายจากบ้านไปตั้งแต่เย็นวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาวันอาทิตย์
หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สามของการออกค้นหาน้องจีน่านะครับในระแวกบ้าน บ้าน
เดี๋ยวดูภาพวันนี้คุณพ่อของน้องจีน่าเนี่ยนี่คือน้องจีน่านะฮะ ค่ะ
ตามจุดต่างที่คิดว่าจะมีคนพาตัวน้องจีน่าเนี่ยไปหลบไปซ่อนอยู่
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมีชาวบ้านบอกว่าเห็นแสงไฟ
ลักษณะเป็นแสงไฟและกลุ่มควันอยู่บนดอย

ใช่ครับนี่ฮะ
ตรงจุดตรงนี้นะครับคุณนฤทธบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราก็ขึ้นไปด้วย คุณพ่อน้องจีน่าก็ดูจะตื่นเต้นหน่อย ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นฮอคุณพ่อบอกแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่เท่าความเป็นห่วงลูกสาว
นะฮะแล้วคุณพ่อก็ชี้จุดต่างที่คิดว่ามันจะเป็นจุด
ถ้าจะมีคนพาลูกสาวไปเนี่ยอาจจะพาไปหลบซ่อนอยู่ได้เนี่ยนะฮะ
ให้กับเจ้าหน้าที่ดู แล้วเดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยเขาก็จะแจ้งไปยังภาคพื้นดิน ค่ะ
ให้ภาคพื้นดินเนี่ยเดินไปต่อตรงนั้น นี่ท่านรองผู้การจังหวัดเชียงใหม่ท่านขึ้นฮอไปด้วย
วันนี้ครับ ปฏิบัติการในการค้นหาน้องจีน่านะครับท่านผู้ชมครับ
ระดมกันอย่างเต็มที่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะมาว่ากันต่อ
เพราะว่าเราจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าด้วยนะครับในไทยรัฐนิวโชว์วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างคือคุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าเนี่ย
เดินตามหาลูกสาวทั้งวันทั้งคืนนะฮะ ตั้งแต่วันแรกที่หายตัวไปตอนเย็นๆวันเสาร์ที่ห้าวันอาทิตย์ที่ห้ากันยายน
นี่ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่ตอนเย็นวันอาทิตย์ที่ห้าเนี่ยนี่ก็สามวันเต็มแล้วนะคะ
ใช่ถ้านับหกโมงเย็นนะ เนี่ยฮะมาถึงวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คือนอกจากการค้นหาแล้วเนี่ย ยังร้องไห้ตลอดเวลานะครับคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลาที่ไปคุยด้วย
ล่าสุดเป็นอย่างไรเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะได้คุยกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องจีน่านะครับ
น้องจีน่าที่เราเป็นห่วงแล้วก็ตามหากันอยู่หลายวันนะครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าอยู่ที่บ้านนะครับบ้านอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านห้วยฝักดาบนะครับ
เราจะสอบถามความคืบหน้าในการค้นหาวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าครับสวัสดีครับ

คุณพ่อครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้หากันทั้งวันวันนี้ไปหาที่ไหนบ้างครับ
เห็นคุณพ่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนที่ขึ้นไปได้ได้ดูในจุดไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ จุดบริเวณใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ยแถวประมาณรัศมีเอ่อ
ประมาณสองสามกิโลนี่ดูหมดแล้วครับ ครับ ครับผมไม่ยังไม่เจออะไรครับ ครับ
คุณแม่น้องจีน่าแล้วครับ สองสามวันมานี้เนี่ย จนถึงณขณะนี้คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวครับคุณแม่
ก็ยังคือมันไหลที่ไหลทันนะคะเพราะว่า ตอนที่เกิดเหตุคือ คือเราไม่ได้อยู่กับน้อง
เพราะว่าเราอยู่ในห้องครัวคิดว่าน้องอยู่กับเรา ครับ คือห่างไปแค่แป๊บเดียวคือน้องคือไร้วี่แววเลย
คือเท่าที่ฟังจาก ข่าวสารต่างเนี่ยแล้วก็ที่ดูการค้นหาตลอดทั้งวันนี้
เห็นคุณแม่บอกว่าคุณแม่ยังเชื่อว่าน่าจะมีคนจับตัวน้องไปเหรอฮะ
ถ้าหาแถวนี้ไม่เจอก็คือยังเชื่ออยู่ค่ะว่าครับ
ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่แล้วก็อาจจะอยู่กับใครคนหนึ่งก็ได้ ครับ
แต่เราไม่มีหลักฐานนะคะทางนี้คือ เราแค่ เหมือนกับให้กำลังใจตัวเองว่าลูกน้องยังอยู่
ครับ เห็นมีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งที่ตำรวจเข้าไปถามบอกเป็นเพื่อนคุณพ่อ
คุณพ่อได้ฟังหรือว่าได้คุยกับเขาแล้วคิดว่ายังไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็แค่แค่สงสัยเฉยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะครับอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับผม
ครับ ครับผมแต่ในส่วนของการสืบสวนสอบสวนก็ตำรวจกำลังดำเนินการให้อยู่ครับผม
ครับ วันนี้ตำรวจบอกว่ายังไงบ้างครับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ไม่รู้ อะไรนะครับผม
วันนี้คุณตำรวจบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับ วันนี้เหรอครับ
ครับ เรื่องการค้นหาความคืบหน้าความเป็นไปได้ต่างๆในวันนี้ตำรวจบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างฮะ
ก็วันนี้ก็ค้นค้นหาหลาย ทุกทุกทุกหน่วยงานนะครับระดมกันค้นหาครับเหมือนเมื่อวานนะครับ เข้าวันวันที่สามแล้วครับ
ค้นหาเหมือนทุกวันเลยครับ ครับวันนี้ก็มีฮอมาด้วยครับค้นหากันแต่ยังไม่มีความคืบหน้ายังไม่เจอเลยครับ
ตำรวจเขาได้ได้ประเมินแนวโน้มหรือว่าสันนิษฐานว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องจีน่าให้เราฟังไหมฮะว่ามันน่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
ผมเชื่อเชื่ออย่างเดียวครับก็คือ น้องจีน่าขวบกับสิบเอ็ดเดือน ถ้าเดินไปคนเดียวจะเดินไปไม่ไกลครับ อ่าผมเชื่อว่ามีคนอุ้มไปหรือมีคนพาไป ครับ ครับ อ่า ค่ะ
ทำไมเขาถึงจะต้องอุ้มไปหรือว่าพาไป
ผมก็ไม่ไม่รู้สาเหตุนะครับผมก็ยังไม่รู้สาเหตุ เพราะว่าผม กับ ครับ ค่ะ เพื่อนบ้านหรือใครก็ผมก็ไม่เคยมีอะไรกับใครครับ ผมไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครครับผมไม่เคยขัดแย้งกับใครครับ อืม ครับ อืม
คุณแม่น้องจีน่าเห็นคุณแม่บอกว่าสงสัยรถเร่ที่เข้ามาขายของในหมู่บ้านเหรอฮะวันนั้นก่อนที่น้องจีน่าจะหายตัวไป

เรื่องนี้คือแม่ไม่ทราบอะไรแค่ คือเมื่อวานที่เขาสอบถามคือ คือมีรถของคนที่เลขขายที่นอน คือณจุดนั้นคือกระจิกกระใจคือไม่อยู่กับตัว
ในเวลานะครับ เข้าใจ แต่เราก็ยังหาเบาะแสไม่เจอ
คือในช่วงเวลานั้นคุณแม่ก็ก็คงจะมองว่ามันก็มีเรื่องของรถที่เข้ามาขายของในหมู่บ้านใช่ไหมฮะ
คุณพ่อก็คิดว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ต้องสงสัยนั่นแหละ
ซึ่งตรงนี้ตำรวจเขาก็เรียกมาสอบมาถามแล้วนะฮะ
วันนี้ค้นหาทั้งบน เฮลิคอปเตอร์บนอากาศหรือว่าภาคพื้นดินต่าง

ตอนนี้คุณแม่เป็นห่วงอะไรที่สุดเกี่ยวกับลูกสาวฮะน้องจีน่า
อยากจะรู้ว่าน้องได้กินข้าวอีกหรือเปล่าน้องเหี่ยวหรือเปล่า
นอนได้หลับอินหรือเปล่าลูก หนูหนาวไหม
ทุกวินาทีนี่ไม่ได้หลับไม่ลง นี่ก็เข้าคืนที่สามแล้ว
ครับ จะหิวไหมจะหนาวไหม

เดือนหน้าจะวันเกิดของน้องใช่ไหมฮะ

คุณแม่บอกว่าอยากได้ของขวัญวันเกิดให้กับลูกสาวในเดือนหน้าเนี่ย

ค่ะให้น้องกลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวเรา
อืมค่ะ

วันที่สิบเอ็ดตุลาค่ะ ไม่ใช่สิบเก้า
ตุลาคมก็จะครบสองขวบเต็ม

คือถ้าจะบอกอะไรไปถึงคนที่เขาพาลูกสาวไปเนี่ย ซึ่ง เราทุกคนก็ ยังหวังว่าน้องคือตอนนี้ยังถูกจับไปแล้วก็ ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะ
ต้องให้กำลังใจกันตรงนี้นะครับเราก็ยังเชื่อเช่นนั้นคุณแม่กับคุณพ่ออยากจะบอกอะไรไปถึง
ไม่เอาเรื่องเลย ขอแค่ลูกคืนตอนนี้คือเราไม่ได้ทราบ
ดราม่านะคือเราต้องการลูกคืน

ก็อย่างเดียวกันครับผมถ้า
มีใครอุ้มไปหรืออยู่กับใครนะครับ

ขอให้รักน้องแล้วก็
ขอให้มาคืนให้หน่อยนะครับ
คือตอนนี้เราก็
ทุกข์ใจตลอดเวลาเลยครับนึกถึงลูก
เวลานอนก็เห็นผ้าห่มของเขา
เห็นเขาวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวไหน
ก็นึกขึ้นก็เสียใจครับผม

คุณพ่อวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่วางแผนจะหาต่อ

อันนี้ยังไม่มีไม่มีคำตอบครับไม่ไม่บอก
ไม่ได้บอกอะไรนะครับยังครับ

พรุ่งนี้ถึงจะทราบมั้งครับ

คงหากันทั้งวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะฮะ

ไม่ได้หลับตั้งแต่เกิดเรื่องคือไม่ได้หลับ

คงทั้งเหนื่อยทั้งทุกข์จริง

แล้วก็ขอให้ได้ข่าวดีได้เจอน้อง

เป็นกำลังใจให้จริงนะครับ

สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากบอกถึงทุกคนเลย

น้องจีน่าแทนคุณพ่อคุณแม่จริงนะครับ

มีอะไรฝากบอกไปถึงไหมครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่ที่ให้นะครับผม
ถ้าใครพบเจอนะครับ
หรือคนที่เอาไปนะครับ ขอให้มาคืนครับ
หรือไม่กล้าคืนก็ไปไว้ที่สาธารณะที่มีคนเยอะ
แล้วก็ให้คนเอาติดต่อกลับมาเอามาคืนก็ได้ครับ ครับผม เห็นคุณพ่อ
กำลังใจให้นะครับ แล้วจะช่วยกันต่อไปนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ

คุณพ่อคุณแม่นี่หากันทั้งวันทั้งคืนจริง

คือหลายคนบอกว่าเหตุการณ์มันลักษณะคล้าย
เหมือนกับตอนที่เกิดเหตุกับน้องชมพู่อยู่เหมือนกัน

แต่ตอนนี้ทุกคนก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้ไปจบเหมือนกัน
ขอให้เจอน้องจีน่าก่อนตอนนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังช่วยกันตามหาน้องจีน่านะครับ
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
น้องจีน่าเนี่ยชื่อจริงชื่อเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่ง
อยู่ที่บ้านห้วยฝักดาบตำบลอินทขินตำบลแม่แตะ

วันที่ห้ากันยายนตอนเย็นเย็นเนี่ย
น้องจีน่าเล่นอยู่ที่หน้าบ้านกับพี่ชาย
พี่ชายก็สี่ขวบแล้วก็มีแมวด้วย
พี่ชายน้องจูเนียใช่ไหมคะ ใช่
คุณแม่ก็เข้าไปอยู่ที่ด้านในบ้าน

ยะเนี่ยไปทิ้งที่บ่อขยะแถวหมู่บ้าน
ไกลไปสัก สามสี่ กิโลเมตรได้
พอคุณพ่อขี่จักรยานยนต์กลับมาเนี่ย
ปรากฏว่าไม่เห็นลูกสาว

จังหวะนั้นพี่ชายบอกว่าก็
เห็นเล่นอยู่กับแมวก็ไม่ทันได้มองกันด้วย
นี่คือภาพวันที่ตามหากันตั้งแต่วันที่รู้ว่าหายไปนะครับ
วันรุ่งขึ้นก็หากันทั้งวันเมื่อวานเนี่ยฮะ
สุดท้ายเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูภาพวันนี้เลยนะครับ
ภาพของวันนี้ก่อนหน้านี้ดูภาพคุณพ่อที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วนะฮะ
ส่วนนี้คือภาพของวันนี้แล้วนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องจีน่าคุณพ่อคือนายสุริยะ
อายุสี่สิบสามปีคุณแม่คือนางมาลีอายุยี่สิบสามปี
ที่เราเพิ่งได้คุยกันเมื่อสักครู่นี้ตอนเพิ่งกลับถึงบ้าน
คุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าตั้งแต่เช้าวันนี้เนี่ย
วันนี้ยังไป ติดตามการค้นหาลูกสาวอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิม
นี่ครับ มีพันตำรวจเอกสุคลศรีอรุณ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้มาช่วยติดตามหาตัวเด็กกัน

เป็นศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าบ้านห้วยฝักดาบ
วันนี้การออกค้นหาเนี่ย
แบ่งการค้นหาแบ่งกำลังออกเป็นสิบเจ็ดชุดเลยนะฮะ

กระจายกำลังกันค้นหาตั้งแต่เก้าโมงเช้า

ที่บ้านห้วยฝักดาบเนี่ยบ้านของน้องจีน่าเนี่ย
เป็นสภาพพื้นที่ป่าเขาทั้งนั้นด้วย

อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คือมีบ้านอยู่ไม่กี่ร้อยหลังคาเรือนหรอก
แต่เป็นโอ้โหเป็นเขาเป็นป่าเป็นไร่ทั้งนั้น
นี่นะฮะวันนี้ไปสิบเจ็ดทีมที่ออกค้นหากันนะครับ
มีการปรับแผนการค้นหาภาคพื้นดินนะครับ
ให้ตำรวจระเวนชายแดนกับชาวบ้านเดินเท้าค้นหารัศมีสองกิโลเมตรจากหมู่บ้าน
แล้วก็ใช้รถกระบะกับรถบรรทุกของชาวบ้านอีกส่วนหนึ่ง
ขึ้นไปบนจุดที่เป็นดอยที่มันสูงที่สุดของหมู่บ้าน
แล้วเดินเท้าปูพรมเรียงหน้ากระดานลงมาจากบนดอยเพื่อจะค้นหา
นี่นะฮะภาพมุมสูงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ

นอกจากนี้นะครับแถวบ้านน้องจีน่าเนี่ยมีไร่ข้าวโพดอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ประสานขออนุญาตเจ้าของไร่ข้าวโพดที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่คาดว่าน้องจีน่าจะหายตัวไป
ห่างจากบ้านน้องแค่สักสามสิบเมตรเผื่อเด็กจะพัดหลงไปนะครับ
ก็ขอตัดต้นข้าวโพดบางส่วนเพื่อจะเข้าไปค้นหาให้แน่ใจว่าเด็กไม่ได้เดินพลัดหลงแล้วก็เข้าไปติดอยู่ในไร่ข้าวโพด
ใช่เพราะว่าต้นข้าวโพดเนี่ยสูงมากเลยนะคะ
ใช่ครับคือถ้ามองจากด้านนอกเข้าไปเนี่ยคงจะไม่เห็นตัวเด็กหรอก ค่ะ
หรือต่อให้แบบเดินลุยไปเรื่อยก็ไม่รู้ว่าจะเด็กอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นก็ใช้ลักษณะของการตัดบางส่วนเพื่อให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นแต่ก็ยังไม่เจอนะฮะ
ตำรวจตระเวนชายแดนอีกชุดหนึ่งนำสุนัขดมกลิ่นสุนัขเคนาย นี่ฮะเจ้าลอล่าตัวนี้ครับมาช่วยค้นหาด้วย
ก็เอาเสื้อผ้าข้าวของของน้องจีน่าเนี่ยฮะ มาให้มันดม นะเพื่อจะตามกลิ่นไปนะครับ ก็ไปแถวจุดที่เป็นดงกล้วยฮะห่างจากบ้านน้องจีน่าประมาณหนึ่งร้อยเมตร
คาดว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีโอกาสถ้าเกิดเด็กจะเดินมาเรื่อยๆอาจจะมาแถวนี้ก็ได้ ก็ให้เจ้าลอล่าเนี่ยไป
คือเมื่อวานนี้เนี่ยสภาพอากาศมันไม่เป็นใจฝนมันตกนะ คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะด้วยมันก็เลยยากต่อการดมกลิ่น
วันนี้เจ้าหน้าที่เลยพาเจ้าลอล่ามาใหม่นะฮะให้เจ้าลอล่าดมกลิ่นตามแกะรอยน้องจีน่าตั้งแต่ด้านหลังของบ้านเลยนะครับ
คือเส้นทางเนี้ยค่อนข้างจะทึบค่อนข้างจะรกหน่อย ตอนเดินเข้าไปสักห้าสิบเมตรเนี่ย จะไปเจอกับสวนป่าเป็นลักษณะสวนป่ายางของชาวบ้านเป็นภูเขา นะ ก็ยังไม่ได้ อะไรที่จะเป็นลักษณะเหมือนกับกลิ่นของน้องจีน่าหรือว่าจะเจอตัวน้องจีน่านะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องแยกกันออกเป็นทีมเดินเท้าค้นหาในจุดนี้ด้วยนะครับต้องแยกเป็นหลายชุดด้วย
เมื่อวานนี้ได้ดมกลิ่นเริ่มเริ่มจากจุดที่ จุดที่น้องหายข้างบนนะครับแล้วก็ให้หมาดมหมา หมาจะดมทางแถวปากกล้วยข้างล่างล่างโซนบ้านนิดหน่อยครับ
แต่วันนี้ที่มาคือเราจะกระจายเป็นกำลังประมาณหนึ่งกิโลเมตรทางทิศรอบบริเวณนะครับ

ผมจากว่าบ้านก็คือเป็นรัศมีของมันนะครับแล้วก็จะมีสำหรับผมนี่เป็นชุดสอง
ลักษณะที่เดินเมื่อวานได้เบาะแสอะไรบ้างครับ

แสนี่ยังไม่มีครับเพราะว่ากลิ่นมันจางหายครับ
เพราะว่าเกิดจากฝนตกตอนเช้าของเมื่อวาน
แล้วกลิ่นของคนชาวบ้านนะครับมันจะปนกัน
เพราะว่าเกิดเหตุมันเดินผ่านไปผ่านมาเยอะเลย

คืออย่างที่เจ้าหน้าที่บอกไปนะอุปสรรคสำคัญเลย
ในพื้นที่คือฝนตกพอฝนตกเสร็จปุ๊บ
กลิ่นของคนเนี่ยนะคะก็จะปะปนกันนี่ก็เป็นอุปสรรคนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากพ่อแม่น้องจีน่า
ชาวบ้านในพื้นที่เจ้าหน้าที่
ระดมกันออกค้นหาน้องแล้วเนี่ยนะคะ

แต่อยู่ในประเทศไทยรักประเทศไทยมากนะคะ
พอทราบข่าวว่าน้องเนี่ยหายตัวไปแล้วเขาเองก็มีลูกสาวด้วย
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเรี่ยวแรงค่ะที่ช่วยกันนะคะ
นี่เดินเท้าออก ค้ นหาน้องจีน่าเหมือน กั นนะคะ Okay, John. Thank you.
ท่านนี้ค่ะชื่อว่าคุณจรควินเป็นชาวอังกฤษค่ะ
อย่างที่บอกไปอยู่ประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ก็เป็นอาสา ร่วมเป็นอาสาสมัครออกเดินเท้าค้นหาน้องจีน่าด้วยนะคะ
คุณจรไปกับคุณนฤทธิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
แล้วคุณนฤทธิ์พูดคุยกันตลอดระยะเวลาในการเดินเท้าออกค้นหา
คุณนฤทธิ์เนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าคุณจรเนี่ย
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
รู้สึกประทับใจรักประเทศไทยผูกพันกับประเทศไทย
แล้วช่วงนี้พอดีเลยนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
พอทราบข่าวว่าน้องจีน่าเนี่ยหายตัวไปอยากค่ะ
อยากจะเป็นอีกหนึ่งเรี่ยวแรงในการช่วยตามหา
เพราะเข้าใจหัวอกพ่อแม่ของน้องจีน่าเป็นอย่างดี
เพราะคุณจรเองเขาก็มีลูกสาวเหมือนกันสองคนนะคะ
ทีนี้เมื่อวานค่ะคุณผู้ชมดูไทยรัฐทีวี
เห็นพ่อกับแม่น้องจีน่าร้องไห้ ร้องไห้แบบรู้สึกหมดหวังอะ

ใช่ค่ะคุณพ่อนี่คือร้องไห้ตลอดเวลาที่แบบนักข่าวไปสัมภาษณ์
หรือว่าไปถามนี่คือคุณแม่ที่ร้องไห้แบบแทบจะขาดใจ
คุณจรบอกว่านี่แหละพอเห็นคุณพ่อคุณแม่ร้องไห้

ตัดสินใจชักชวนเพื่อนชาวต่างชาติที่ชื่นชอบการปีนเขา
การสำรวจถ้ำก็จะมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะ
ช่วยกันตามหาน้องจีน่า
ครัวของน้องจีน่าตอนที่ให้สัมภาษณ์กับคุณนาริ

เราไม่ต้องพร้อมสถิติห้าม
หวังว่าเราจะช่วย
เราเป็นทุกคนที่ต้องเจอ
But I want, want to help. คือถ้านับวันเนี่ยวันนี้วันที่สามแล้วนะฮะวันที่สามแล้วนะครับในการ

มีจุดจุดหนึ่งที่ชาวบ้านเองเขาก็สงสัยกันอยู่คุณพ่อคุณแม่เองก็คิดว่าเออจะเป็นไปได้ไหม
ก็คือบ่อขยะ อ่าอันนี้ก็สำคัญนะคะ
แถวหมู่บ้านเนี่ยจะมีบ่อขยะเป็นบ่อขยะใหญ่นะฮะ
คืออยู่ไกลจากบ้านน้องจีน่าไปสัก สามสี่ กิโลเมตร

เมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปหาครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าจะเป็นไปได้ไหม
ถ้าเกิดว่าน้องจีน่าเนี่ยจะถูกใครพามาแล้วก็ทิ้งลงไปแถวนี้
สมมุตินะสมมุตินะมันมีมูลเหตุหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขาตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้
เจอไม่เจออย่างไรแล้วสันนิษฐานว่าอย่างไรเนี่ย

ท่านผู้ชมครับมันเป็นคำถามแน่นอนในช่วงเวลานี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องจีน่าใช่ไหมฮะ
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนที่บ้านห้วยฝักดาบที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
หายไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ห้ากันยายน
ถ้านับวันเนี่ยวันนี้วันที่สามแล้วนะครับยังตามหากันไม่เจอ
ลักพาตัวไหมแล้วใครจะเป็นคนลักพาตัวทำไมต้องทำแบบนั้น
อาจจะเป็นเรื่องของการที่เด็กเดินพลัดหลงไปเองได้หรือไม่
แต่คุณพ่อคุณแม่เองหรือว่าหลายคนก็เหมือนที่เราติดตามข่าว
ก็มองว่าโอ้โหมันยากเหลือเกินเด็กหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนอะ
คือเด็กผู้หญิงตัวนิดเดียวจะไปเดินพลัดหลงอะไรไปขนาดไหน
น่าจะไปได้ไกลขนาดนั้น ใช่ไหมแล้วป่าเขาทั้งนั้นนะครับ
หรือสามเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า
บอกว่าช่วงเย็นวันที่ลูกสาวหายตัวไปเนี่ยมีพวกรถเนี่ยผ่านเข้าออกหมู่บ้านอยู่หลายคันเหมือนกัน อ่าเป็นรถขายของใช่ไหมคะ จังหวะเด็กวิ่งเล่นอยู่แถวหน้า
อาจจะเดินพลัดออกจากหน้าบ้านไปจะไปโดนรถชนหรือเปล่า พอรถชนเด็กแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ค่ะ อืม
ก็อาจจะเอาเด็กเนี่ยขึ้นรถไปแล้วก็เอาไปทิ้งที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า
เอาศพไปทิ้งที่อื่นใช่ไหมคะ แถวนั้นมันก็เต็มไปด้วยบ่อขยะก็มี
บ่อน้ำก็มีพื้นที่ป่ารกร้างต่างนานาเยอะแยะไปหมด
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับ ผู้ที่เขาเห็นน้องจีน่าเป็นคนสุดท้ายนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับที่คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อนางสาวสุธารส พรขุมภูนะเธออายุสามสิบแปดปี
บอกว่าเห็นน้องจีน่าเป็นคนสุดท้ายเลยล่ะก่อนที่จะหายตัวไป
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นประมาณสักหกโมงเย็น
กำลังขี่จักรยานยนต์จะไปกินข้าวที่สารากลางหมู่บ้าน
พอขี่รถไปใกล้ใกล้จะถึงบ้านของน้องจีน่าเนี่ย
เห็นน้องจีน่าใส่เสื้อสีแดงนะฮะ เดินอยู่บนถนนฝั่งขวา
ติดกับฝั่งของบ้านของตัวเธอแต่ตอนนั้นไม่ได้สังเกตว่าจีน่า
ใส่รองเท้าหรือเปล่า จำได้ว่าใส่ลักษณะเสื้อสีแดง ค่ะ
ตอนนั้นเด็กก็ไม่ได้ร้องเรียกหาใครนะไม่ได้ร้องไห้นะครับ
ลักษณะก็เดินเดินอยู่ยังร้องทักน้องอยู่เลย
บอกหนูจะไปไหนนี่ประมาณอย่างนี้ น้องจีน่าก็หันมามอง
แต่ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็เดินตรงต่อไปเรื่อย
หลังจากนั้นคุณสุธารสบอกว่า ขี่จักรยานยนต์ไปไปกินข้าวที่สารากลางหมู่บ้าน
กินข้าวเสร็จใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีนะ
ตอนที่เห็นน้องจีน่าเนี่ยประมาณหกโมงเย็น
เห็นแม่น้องจีน่าวิ่งมาตามหาลูกสาว
พอขี่จักรยานยนต์กลับเส้นทางเดิมเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย
ไม่เจอน้องจีน่าแล้วแต่เห็นเด็กอยู่สามสี่คนวิ่งเล่นอยู่แถวสนามเด็กเล่น
ไกลจากจุดที่เจอน้องครั้งสุดท้ายเนี่ยแค่ไม่ถึงห้าสิบเมตร
นั้นเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์มา น้องยืนอยู่ตรงไหนชี้ให้ผมดูหน่อยครับ ยืนอยู่ตรงนี้เลยเหรอ อืมแล้ว ที่นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องพูดว่ายังไงนะครับ น้องไม่ได้พูดอะไรค่ะแค่ ดูหน้าแล้วก็เดินขึ้นไปเองค่ะ น้องมีท่าทีร้องไห้หรือว่าตกใจไหมครับ รองเท้าน้องสวมใส่ไหมครับ ไม่มีค่ะ

ตอนนั้นเราถามเขาไหมฮะว่าไปไหนอะไรยังไง?
ก็ทักแกว่าตัวเล็กจะไปไหนแค่นี้ค่ะ

ปกติน้องจีน่าเคยมาเดินแถวนี้ไหมครับบ้านเราอยู่ใกล้

นี่เป็นข้อมูลที่คุณสุธารสให้กับเรานะครับ
หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เชิญตัวคุณสุธารสกับสามีไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็ขอให้สามีของคุณสุธารส เอารถกระบะไปให้เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้ตรวจสอบร่องรอยหน่อย
อันนี้เพื่อจะได้คลายข้อสงสัยกันนะฮะ
เอาให้สิ้นสงสัยนะครับไม่ได้หมายความว่าใครจะเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรยังไง
คืออยากจะดูว่าเอ๊ะกระบะเนี่ยที่เขาเห็นกระบะวิ่งเข้าออกหมู่บ้านกันเนี่ยมันจะมีคันไหนที่มีร่องรอยเฉียวชนอะไรหรือเปล่า
ซึ่งสามีภรรยาคู่นี้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
สามีของนางสาวสุธารสยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้าน
ส่วนนี้ฮะท่านผู้ชมครับที่คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปเนี่ย
นี่เป็นไร่ข้าวโพดนะฮะไร่ข้าวโพดของคุณสุธารสนั่นแหละ
โอ้โห รกทึบมากเลยนะคะ เห็นไหม
คุณนฤทธินี่ก็สูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบ
ช่วงนี้ฝนตกด้วยหน้าฝนเนี่ยย่าเยอะขึ้นเต็มไปหมด
คือถ้าเกิดน้องจีน่าจะเดินพลัดหลงเข้ามาในไร่ข้าวโพดเนี่ยซึ่งอยู่ติดกับถนนเนี่ย
โอ้โห เด็กคนนึงเนี่ยนะอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเนี่ย
น้องจีน่าน่าจะสูงสักประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ค่ะ
จะเดินลุยเข้าไปได้ขนาดนั้นหรือ มันน่าจะยากลำบากมาก
หรือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยแล้วเข้าไปเนี่ย คือหาไม่เจอแน่นอนฮะ
คือมันสูงท่วมหัวครับข้าวโพดสูงท่วมหัวแล้วใบมันหนามาก
ว่าน้องไปอยู่ที่ไหนอย่างไรไม่มีใครรู้เลย
ทีนี้ก็พยายามตั้งสมมุติฐานหรือว่าข้อสันนิษฐานทุกอย่างอย่างป่าข้าวโพดเนี้ยเราก็เข้าไป
ไปหาทุกทางนะคะเนี่ยคุณผู้ชมอีกหนึ่งจุดนะคะที่สันนิษฐานเหมือนกันว่า
จะเป็นไปได้ไหมน้องจีน่าเนี่ยตอนที่คุณสุธารสเนี่ยเธอเจอเนี่ย
น้องเดินอยู่ข้างถนนอันนี้ข้อสันนิษฐานนะฮะเป็นไปได้ไหมว่ามีรถไปชนน้อง
แล้วน้องเป็นอะไรแล้วมีคนเอามาทิ้งไว้ตรงเนี้ยอืมนี่คือบ่อขยะของหมู่บ้านค่ะ
คุณผู้ชมแล้วเป็นจุดที่พ่อของน้องจีน่าเนี่ยจะเอาขยะมาทิ้งตรงเนี้ย
วันนั้นจะขี่จากเนี่ยวันนั้นขี่จักรยานยนต์มาทิ้งที่นี่นี่แหละ ใช่ค่ะห่างจากบ้านน้อง
สักประมาณสี่ถึงห้ากิโลเมตรนะคะครับทีมข่าวของเรานี่คุณนฤทธิ์ก็ไปสำรวจเหมือนกัน
จากการสังเกตของคุณนฤทธิ์นะคะพบว่าบ่อขยะแห่งนี้ค่ะ เป็นจุดที่ลับตาคน
ครับไม่มีไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนกองขยะเนี่ยอันนี้น่าสนใจ
กองขยะมีความลึกลงไปเป็นเหวนะคะมีความสูงเนี่ยสักประมาณสองร้อยเมตร
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ที่โรยตัวลงไปสำรวจที่กองขยะตรงนี้
ให้ข้อมูลบอกว่านี่ตรงนี้ไปพบร่องรอยย่าล้มในบางจุด
ซึ่งก็มีการถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เอาไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังมีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หรือเปล่า
ที่คนร้ายอาจจะทำร้ายน้องจนเสียชีวิตก่อนที่จะโยนลงไปในบ่อขยะ
เพื่อกลบกลิ่นของศพ อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกต
ครับทีมข่าวสำรวจเพิ่มเติมค่ะโดยรอบของบ่อขยะเนี่ย
พบว่ากองขยะเนี่ย สามารถยืนทิ้งขยะจากข้างถนนได้ง่าย
ทีมข่าวค่ะยังไปพบลักษณะเป็นช่องไม้ไผ่ค่ะ
ที่สามารถเดินลอดลงไปที่จุดทิ้งขยะด้านล่างได้เหมือนกัน
อันนี้นะคะนี่คือพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะ
ที่มีเพื่อเอาข้อมูลเนี่ยมากองกันแล้วดูสิว่า
ตรงจุดไหนหรือว่าประเด็นไหนที่จะเป็นไปได้ ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ บ่อขยะของของหมู่บ้าน
แต่จุดนี้ยังไงเด็กก็เดินมาไม่ได้แน่ สี่ถึงห้ากิโลไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
สี่ สี่ห้ากิโลอะฮะมันไกลจากบ้านอะ แต่แถวบ้านน้องชีน่ามีบ่อน้ำนะครับ ค่ะ
บ่อน้ำที่อยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าห้าร้อยเมตร ค่ะ
จะเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดน้องจีน่าจะเดินเดินมาเรื่อย ค่ะ
แล้วมาถึงบ่อน้ำตรงนี้บ่อน้ำตรงนี้เนี่ย
เป็นบ่อน้ำของหมู่บ้านลึกสองเมตรกว่านะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ลึกสองเมตรกว่านะฮะ หรือถ้าจะมีใครลักพาตัวน้องไป
หรือขับรถเกิดอุบัติเหตุไปเฉียวชนน้องแล้วเอาน้องมาทิ้งแถวนี้จะเป็นไปได้ไหม
คือจุดนี้เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ก็เคยสงสัยนะครับว่า
จะเป็นเส้นทางที่น้องเนี่ยเดินพลัดหลงมาหรือเปล่า
หรืออาจจะเดินตามเด็กในหมู่บ้านมาหรือเปล่า
มันอยู่ใกล้กับสวนของคุณพ่อของน้องจีน่าด้วยนะครับ คุณพ่อ
เวลาเดินมาจะมาเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยก็จะผ่านตรงนี้ นี่ฮะเราก็ต้อง
ตอนที่มาเนี่ยต้องใช้การซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์วิบากเพื่อจะ
เดินทางเข้ามานะครับ เพราะเส้นทางมันค่อนข้างลำบาก นะคือถนน
มันก็ก็โล่งนั่นแหละถ้าถามว่าจะเดินได้ไหมมันก็เดินได้แต่
มันก็โอ้โหเข้ามามันก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับพอถึงบ่อน้ำ
เนี่ยเราคุยกับทางคุณยุรนันนะครับเป็นหัวหน้าทีมงานแม่แตง
ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ คุณยุรนันเชื่อว่าเด็กหนึ่งขวบเศษ
อย่างน้องจีน่าไม่น่าจะเดินเข้ามาคนเดียวได้ คือคงไม่กล้า ค่ะ
เดินเข้ามาหรือว่าถ้าจะพลัดหลงอะไรมาจริงเนี่ยเจอเส้นทาง
เปลี่ยวแบบนี้ไกลแบบนี้ น่าจะหยุดนะหรือไม่ก็น่าจะหันหลัง
กลับก่อน แต่ถ้าจะมีคนพาตัวมานะแล้วเอามาทิ้งน้องที่สระน้ำ
มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่เมื่อวานนี้เขามาสำรวจกันแล้ว แล้ว
ก็มีนักประดาน้ำมาสำรวจด้วย ลงไปดำหาแล้วงมค้นหาแล้วแต่
ไม่เจอเด็กนะฮะไม่เจอน้องจีน่านะครับเลยมองว่าเด็กน่าจะ
ลักพาตัวไปที่อื่นมากกว่า
ผมว่าน่าจะคงยากต้องมีคนพาไปถึงจะไปได้ครับเนาะแต่ถ้าหาย
เจอเนี่ยคงจะเจอแถวบ้านตั้งแต่วันแรกตอนตอนเย็นของวันแรก
ที่หายไปแล้วอะครับ แต่เราก็ไม่อยู่ตามหา ใช่ครับต้องเพราะว่า
ก็เราเรามีทีมงานเราเอาอาสามาครับเนาะว่าเป็นหนึ่งทีมที่
จะช่วยในเรื่องนี้ครับ ครับผมครับ ก็อยากให้เจอน้อง
ส่วนชุดกู้ภัยกับชมรมกู้ภัยทางสูงประเทศไทยเนี่ยนะฮะเป็นอาสากู้
ชมรมกู้ภัยทางสูงประเทศไทย วันนี้ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ
ไปสำรวจเหวเลยนะครับค่ะเป็นหุบเหวริมถนนทางเข้าหมู่
บ้านห้วยฝักดาบ จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปทุกทาง
จริง นะมีบ่อน้ำมีหุบมีเหวมีป่ามีไร่ มีบ่อขยะที่
ไปหาน้องจีน่าหมดคือมีเบาะแสของคนที่เห็นน้องจีน่า
เดินอยู่ตามถนนก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ย
สภาพพื้นที่ตั้งของหมู่บ้านเนี่ยอยู่กลางหุบเขาดังนั้นริม
ถนนทางเข้าหมู่บ้านตลอดเส้นทางเนี่ยมันเป็นเหวหมด ค่ะเนี่ยดู
สภาพสิคะ นี่ฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้ไหมถ้าเด็กเดินพลัดหลงมาจาก
บ้านแล้วตกเหวไป มันเป็นหุบเหวตรงเนี้ยอย่างตรงนี้ลึก
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตรนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เดินลัดเลาะลงไปถึง
ก้นเหว แล้วก็เดินยาวไปนะจากบ้านของน้องจีน่าในจุด
คาดว่าถ้าเกิดเด็กจะหลงมาแล้วก็พลัดตกลงมาที่เหว
เนี่ยเดินไกลไปถึงกิโลครึ่งเลยนะครับ แต่ก็มีร่องรอยน้อง ค่ะ
จีน่าเลยไม่มีร่องรอยเลย เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปในป่าที่ลึกมาก
ด้วยนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เขาเรียกถ้ำหลังลง
ถ้ำนี้อยู่กลางป่าอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าสองกิโลเมตร แต่ก็ ค่ะ
ไม่เจออ่าไม่มีร่องรอยน้องจีน่าเลย ค่ะคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ทุกภาคส่วนใช้คำว่า พลิกแผ่นดินหาทุกคนเป็นห่วงน้องหมด
นะคะ คือทีมข่าวของเราเองค่ะก็ลงพื้นที่ไปนะคะ ใช่ครับ
ก็พยายามช่วยอีกแรงหนึ่งช่วยในการหาเบาะแสทีนี้ทีมข่าว
ไปคุยกับคุณปรานีนะคะคุณปลาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านของน้องจีน่า บ้าน ครับ
ของคุณปรานีเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านน้องจีน่าที่สุดแล้ว ห่าง
ไปสักประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นค่ะ นิดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็พยายาม โอ้นิดเดียว ครับ
จะถามคุณปรานี วันที่เกิดเหตุเนี่ยหมายถึงวันที่น้องหาย
ตัวไปเนี่ยมีเสียงอะไรแปลกไหมตอนนั้นคุณปรานีทำอะไร
อยู่คุณปรานีบอกว่านั่งทานข้าวกับครอบครัวนะคะ ทีนี้ถาม
ต่อ ว่า มีเสียงอะไรแปลกไหมในวันที่น้องหายตัวไปเสียง
ร้องของน้องเสียงคนอื่นเสียงรถเข้าออกณบริเวณนั้นหรือมี
ปกติเลยนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณปรานีเล่าให้เราฟัง

อยู่นะ นอนอยู่ เก้ากี่ข้าวอยู่ เออกี่ข้าวไปทางท่อกม ไม่เจอ อยู่อ่าปีประตูแล้วก็กี่ข้าวอยู่ อืม ทำอะไรกันอยู่คะ นอนอยู่ กินข้าวอยู่ อืม แล้วตอนช่วงที่น้องหายไปเนี่ยได้มีรถผ่านเสียงความผิดปกติอะไรไหมคะ

มีไหมรถยนต์รถเล็ก ไม่มี
เอาละครับทุกผู้ชมครับเราจะไปที่บ้านห้วยฝักดาบที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
อยู่ในพื้นที่นะครับล่าสุดในพื้นที่เนี่ย

พรุ่งนี้จะตามหาน้องจีน่ากันอย่างไรต่อนะครับ
ติดตามจากคุณชมพู่นะครับคุณชมพู่ครับ
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านคุณผู้ชมค่ะขณะนี้
ดิฉันอยู่ที่กองอำนวยการส่วนย่อยนะคะของอำเภอแม่แตง
ซึ่งก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งเจ้าหน้าที่ในอำเภอนะคะ
กรมป่าไม้กู้ภัยได้เดินทางมาลงพื้นที่
แล้วก็ติดตามการค้นหาตลอดทั้งวันกว่าสิบชั่วโมงนะคะ
ในการค้นหาน้องจีน่าขณะเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
บรรยากาศตอนนี้คือว่าถือว่ายุติการค้นหา
เนื่องจากว่าไม่มีแสงสว่างเพียงพอแล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายในการค้นหา
เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณในพื้นที่ชุมชน
รวมไปถึงพื้นที่ที่มีการหายตัวไปของน้องจีน่านั้น
ค่อนข้างที่จะอันตรายโดยเฉพาะเป็นบริเวณเขาเหวนะคะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ลาดชันค่ะ
ขณะเดียวกันในวันนี้นะคะได้มีการสรุปการค้นหา
เจ้าหน้าที่เองก็มีการ ค้นหารวมทั้งไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสี่ประเด็น
ไม่ว่าจะเป็นการลักพาตัวการพัดหลงป่านะคะ

แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือการที่คนร้ายอาจจะอำพางศพน้อง
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ภายหลังจากที่มีการยุติการค้นหานะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่น้องหายตัวไปนะคะ
ถึงการค้นหาตลอดทั้งวันค่ะ

หลักที่ทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางชุมชนได้มีการค้นหา
เป็นพื้นที่โซนไหนของชุมชนบ้าง
พื้นที่บนเป็นเขานะครับรอบ
ทิศตะวันตกและก็ทิศทางทิศเหนือของหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นภูเขาสูงลาดชัน แล้วก็มีหน้าผาอย่างนี้ครับ
คือคือจุดที่มีการค้นหาน้องคือเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดพบครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ อ่า
ทางทิศเหนือของจุดที่น้องครั้งสุดท้ายเนี่ย
ทางทิศเหนือข้างบนหมู่บ้านนะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่บนดอยสูงชัน

อุปสรรคที่พบตลอดทั้งวันของการค้นหาในวันนี้คือยังไงบ้างคะผู้ใหญ่
คือพื้นที่เป็นป่าแล้วมันมันลำบากตรงที่ว่า
ช่วงฤดูฝนเพราะว่าเป็นอุปสรรคต่อในการเดินทาง

แล้วก็มีก้อนหินเป็นผืนป่าอย่างนี้เป็นเป็นหินเป็นผืนเป็นผืน
แล้วก็มีทางที่เป็นเหวอย่างนี้ก็มีเป็นร่องลำห้วยอย่างนี้ครับ

อย่างวันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะมีผลต่อเรื่องของหลักฐานหรือการหาเบาะแสน้องไหมคะ
อาจจะมีส่วนอยู่ครับเพราะว่าทำให้ฝนตกเยอะร่องรอยกันไปมามันก็สามารถไม่สามารถมองเห็น
จากการเดินเท้าเดินพรมสำรวจวันนี้มีพบเบาะแสน้องจีน่าบ้างไหมคะผู้ใหญ่ เอ่อ
ถามทุกหน่วยงานนะที่มาช่วยเหลือวันนี้ก็มีทั้งกู้ภัยทั้ง หน่วยงานของราชการทั้งหลายหน่วยงานครับมาช่วยกัน
ระดมกำลัง สาะหาเบาะแสยังไงมัน ไม่ไม่มีข่าวที่ว่าพบเจออะไรสักไม่มีเลยครับ
อยากให้กำลังใจทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าทางเจ้าหน้าที่ที่จะมีการเตรียมค้นหาในวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะผู้ใหญ่
อยากให้กำลังใจพ่อแม่เด็กด้วยนะครับเพราะว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วขอให้พ่อแม่ทำใจให้ ทำใจดีๆไว้เพื่อจะได้ เจอ น้องก็ได้นะ
แล้วก็อาจจะขอขอบคุณทีมเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือดูแลในพื้นที่หมู่บ้านของห้วยฝักดาบหมู่สิบเก้า
ก็รู้สึกขอบพระคุณมากเลยครับที่ช่วยกันระดมหาจนค่ำจนมืดอย่างนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการค้นหาตลอดกว่า สิบ ชั่วโมงในขณะเดียวกันที่ศูนย์บัญชาการในวันนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.แม่แตงมาดูแลความปลอดภัยที่กองอำนวยการแม่แตงแห่งนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นในการค้นหาในวันพรุ่งนี้ทั้งภาคพื้นดินอากาศและก็พื้นน้ำตั้งแต่
เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปที่นี่ค่ะ ครับคุณคุณชมพู่ครับสภาพพื้นที่เนี่ยดูแล้ว โอ้โหมัน ยากลำบากในการค้นหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างไหม ค่ะ
จากที่ลงพื้นที่ไป จากสภาพอากาศถือว่าเป็นอุปสรรคในการค้นหาเนื่องจากว่าพื้นที่รอบบ้านของน้องจีน่านะคะค่อนข้างเป็นบ้านที่สูงชัน
ดินส่วนใหญ่เป็นดินร่วนแล้วก็ดินเหนียวพอโดนฝนตกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลื่นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้าค้นหาหรือว่าเป็นการที่จะดำน้ำค้นหาค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคขณะเดียวกันเรื่องของหลักฐานหรือว่าเบาะแสต่างๆก็อาจจะถูกทำลายด้วยสภาพอากาศหรือว่าฝนตกนั่นเองค่ะ อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปฏิบัติการค้นหากันต่อนะครับ

ครับขอบคุณนะครับคุณชมพู่สลันพัฒน์ครับนี่สดมาจากพื้นที่นะครับ ค่ะ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรื่องของน้องจีน่าเนี่ยเรามีให้ติดตามเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับ